ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นต่อไปนี้
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความใจร้อนแล้วก็ไม่ระมัดระวังให้ดี
เหตุการณ์จะเป็นยังไงไปดูค่ะ
ความใจร้อนเป็นเหตุสังเกตได้เลยนะคะ
ก็ถ้าเราสังเกตดูในคลิปเราจะเห็นว่ารถกระบะคันนี้

คันสีบรอนเงินพยายามจะขับแซงเข้าเลน
แล้วก็ปาดรถคันอื่นที่อยู่บนท้องถนนมาเรื่อย
จนสุดท้ายก็ปาดเข้ามาเลนขวาสุดแล้วเข้าไม่พอ

จนเกิดอุบัติเหตุแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
แล้วก็คุณเบี่ยงเลนออกมาคุณไม่เปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม

เราไม่เห็นว่ามีการตบไฟขอทาง
ถูก มาไวด้วยนะ ถูกไหมคะ ใช่อันเนี้ยรถคันหลังเขาก็ไม่รู้อะเนาะว่าคุณจะออกอะ แล้วมาแบบกระชั้นชิด
ตรงก็เลยชนเข้าไปอะนะคะคืออุบัติเหตุบนท้องถนนแบบนี้เราเอามาเตือนกันเตือนภัยกันนะคะ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันสำหรับใครที่ใช้รถใช้ถนนและช่วงนี้ฝนตกด้วย
คุณอาจจะต้องชะลอความเร็วเพราะว่าถนนลื่นถ้ามากระชั้นชิดแบบนี้เบรกไม่ทันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน ครับ